กิจกรรมตามภาพนะคะก็เป็นการเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียนเรา
ซึ่งเป็นระดับช่วงชั้นที่มัธยมนะคะ มหนึ่งถึง
ซึ่งเราจะมีกิจกรรมการเรียนรู้ตามฐาน
ในช่วงที่เกิดตามภาพก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางไกลของเด็กมหนึ่ง
แล้วก็กิจกรรมจะเกิดช่วงกลางระหว่างฐานหนึ่งฐานสองที่จะไปฐานสามฐาน
ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กเดินทางแล้วมีความร้อนความเครียด
ครูก็เลยจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้ผ่อนคลายและนันทนาการ
โดยเน้นเรื่องของความรักความสามัคคีในกลุ่ม
ความเป็นพี่เป็นน้องเพราะมหนึ่งมสองอยู่ในหมู่เดียวกัน
ก็เลยให้จัดกิจกรรมที่ให้เด็กได้ทานขนมโดย
ไม่ได้ทานค่ะแต่กัดคนละริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทิ้งไปไม่
ไม่ได้มีความปากไม่ได้ชนกันลักษณะนั้นถามคุณครูแล้ว
พอเกิดเหตุขึ้นไปอย่างนี้นะคะก็
พอก็เพิ่งรู้แล้วก็ได้เชิญคุณครูมาคุยประชุม
แล้วก็ชี้แจงให้เขาชี้แจงรายละเอียด
ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นของการทำบันทึกข้อความชี้แจงรายละเอียด
เพื่อเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับที่สูงขึ้นไปว่า
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เด็กได้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม
เพราะเราเป็นครูเราต้องดูแลเด็กในส่วนที่ดีอยู่แล้วนะคะ
ตรงนี้ก็ต้องโรงเรียนก็ต้องขอน้อมรับผิดทุกประการ
แล้วก็ต้องขออภัยกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
จะดูแลและระมัดระวังในกิจกรรมต่างๆให้มากขึ้นค่ะ
ว่าเด็กคือความเปราะบางที่เราจะต้องดูแลนะคะ
ก็ต้องขอโทษมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สิ่งที่คาบกันคือมัน ขนม
ขนมปังค่ะขนมขนมที่เด็กเขาทานระหว่างการเดินทางที่อยู่ในฐานนะคะ
ให้เด็กได้ได้กัดหากัดแต่ว่าไม่ได้ทานไม่ได้เคี้ยวไม่ได้อะไร
แค่กัดแล้วก็บีออกจากกันเฉยแยกออก

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเด็กก็คือที่ทำกิจกรรมก็คือตามความสมัครใจค่ะ
อยากเล่นกิจกรรมนี้โดยไม่ได้บังคับนะคะ
ก็จะมีเด็กที่ชอบสนุกสนานเข้ามาทำกิจกรรมเท่านั้นเองนะคะ

วันพุธที่ผ่านมาค่ะเป็นค่ายลูกเสือซึ่งเราไม่ได้ค้างคืนนะคะเป็นวันเดียวจบ
ฐานเดินทางไกลค่ะระหว่างทางไกล
เดินทางไกล เด็กที่อยู่ในภาพนี้มันมีประมาณกี่คนครับ เด็ก
น่าจะประมาณ หกถึงแปด คนที่ที่ลงในสื่อนะคะ

ร้อยยี่สิบคน แต่กิจกรรมนี้มีแค่แค่ในภาพนั้นแค่นั้น จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม แค่นั้นค่ะ ค่ะ

ผู้ปกครองก็มีบ้างที่สอบถามเพราะเขาเห็นภาพจากสื่อนะคะ
ก็โทรมาคุยกับคุณครูก็คุณครูก็ได้ชี้แจงไปแล้ว
ว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ที่จะฝึกเด็กให้ไปในทางที่ไม่ดี
ก็คือเจตนาคือความสนุกสนานให้เด็กได้รู้จักเป็นพี่เป็นน้อง

ก็ได้ชี้แจงผู้ปกครองก็เข้าใจค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะได้ไปทำความชี้แจงกับผู้ปกครองเพิ่มเติม
ในในช่วงบ่ายค่ะที่ประชุมไปแล้วกับท่านนายอำเภอ

แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ มีเจ้าหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่มา
มีจากจากจังหวัดมามาสืบถามข้อมูล
ก็มาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามข่าว
ซึ่งเมื่อเราดูกันแล้วเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะสอบไปทางที่ไม่ดี
ทุกคนก็ได้ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็จะดำเนินการให้มีมาตรการที่เข้มแข็งมากขึ้นในครั้งต่อไป
ค่ะ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางครูได้ประชุมแล้วการวางแผนกันอยู่ มีมี
มีการประชุมวางแผนค่ะแต่แต่ไม่ได้ได้ลงลึกละเอียดว่าเรามีอะไรบ้าง
ถึงว่าในฐานนี้มีกิจกรรมมีอุปกรณ์อะไรบ้างรู้แต่ว่าชื่อฐานอะไรยังไง
ประมาณนั้นเพราะเราทำกิจกรรมลูกเสือกันทุกปีไม่เคยมีปัญหา
ตรงนี้ทีนี้อาจจะมีช่วงที่เราถ่ายภาพแล้วได้ออกสื่อ มีเด็กเอาไปลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่มาเป็นประเด็น แต่อันนี้ผอก็ยอมรับใช่ไหมครับว่าอาจจะไม่เราอาจจะไม่ได้ไปลงรายละเอียดว่าเฮ้ยมันกิจกรรมนี้มันดูไม่ดีหรือเปล่าอะไรยังไง ค่ะก็มีก็มีมีมี
เน้นย้ำครูอยู่ค่ะแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ไม่ได้นี่ว่าเป๊ะเป๊ะตามนี้นะคะ
ครูเขาอาจจะตามสถานการณ์นะคะว่ามีอะไรก็ใช้กิจกรรมตรงนั้นไป
ลักษณะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของความบันเทิงนะจะทำรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะให้สนุกสนาน
ยอมรับมากเลยค่ะ
ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะขอโทษแทนคุณครูด้วยค่ะค่ะ
ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยนะคะแล้วก็เราตั้งใจให้เด็กมีพฤติกรรมที่เหมาะสมอยู่แล้วในฐานะโรงเรียนนะคะ
แล้วก็อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่า เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ยอมรับผิดทุกเรื่องนะคะ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดใน

แล้วก็ให้แบบเป็นนันทนาการให้นักเรียนพักผ่อนในฐานนั้นนะครับ
ไม่ได้มีจิตนาการสอบไปในเรื่องอย่างนั้นเลย

ผมมาดูผมเห็นรูปมันก็มุมมุมกล้องมันมุมกล้องเกินไป ผมก็เลย แต่ผมยอมรับผิดครับว่ากิจกรรมนี้มันไม่ไม่เหมาะสม
ผมขอโทษจริง ขอโทษกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่กระทบ
โปรดติดตามตอนต่อไป